หนึ่งกันยาแบบนี้ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นวันไหนแล้วที่เราต้องหาเลขกันนะ
ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปดูคราบงูบนเสียนพญานาคในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
นี่มุงดูกันใหญ่เขาดูอะไร คราบงูครับพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ ดูอะไร
เป็นคราบงูที่อยู่บนเสียนพญานาคในห้องปฏิบัติธรรมบ้านฉางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงที่นครราชสีมา

เห็นคราบงูขนาดใหญ่บนเสียนพญานาค

สิ่งที่ดีแน่นอนและจะเป็นสิริมงคลด้วย

แปลกสุดๆไปเลยนี่คราบงูอันนั้น
พากันกราบไหว้ครับขอโชคขอลาบกัน
เนื่องจากว่าคนโบราณเขาเชื่อกันว่า

ซึ่งการที่งูเข้ามาลอกคราบบนเสียนพญานาค
เป็นสิริมงคลกับเจ้าของบ้านด้วย

บางคนตีเป็นตัวเลขเด็ดจะนำไปเสี่ยงโชค

จอมปลวกนะครับรูปทรงมันคล้ายกับ

นี่ขวามือเนี่ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยทำไม

อยู่ที่ริมถนนสายริมคลองพังงานะครับ

สูงจากพื้นดินประมาณสองเมตรครึ่งอยู่ริมถนนริมคลองสายพังงาครับ
ด้านหลังวัดสราพิมุกหรือว่าวัดสะนะครับตะบนถ้ำน้ำผุดอำเภอเมือง
จังหวัดพังงาเมื่อวานนี้ชาวบ้านไปขอโชคลาภกันตามความเชื่อแหละ
นะครับพี่ธวัชชัยถิตยากรนะครับอายุห้าสิบสองปี
พี่เขาบอกเห็นจอมปลวกนี้เมื่อกลางเดือนที่แล้วนะที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเพราะปกติน่ะอย่างที่ปุ้ยบอกอะ
เออมันน่าจะแบบฐานกว้างแล้วไปขึ้นขึ้นไปแคบใช่ไหม
แต่เชื่อเลยว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งมงคลก็เลยมาขอโชคลาภกัน
มาคราวนี้เอาผ้าแพร่สีเอาเครื่องเส้นไหว้มาด้วยนะครับ
ตั้งใจจะเอาเลขจากเสาไฟฟ้าริมทางครับอ๋อมันอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้า
สายฟ้ามีเลขไหมเอ้ยเห็นแว๊บ เห็นแว๊บมีไหมมีแบบเห็นไหม
นี่ ชี้เลย ไม่อยากพูดมากเจ็บคอสามสาม
ครับ นี่คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยปลาไหลตัวนี้เป็นปลาไหลเผือก
หรือปลาไหลสีทอง หรือ ไม่ใช่นะ โอ้ ผสมกันมันเป็นกระ
มันเป็นทูโทน เป็นกระแล้วค่ะ เออเป็นกระ ครับผม
กระเนื้อไหม นี่ค่ะหรือกะไหล กะละมัง
ลาสติกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมถูกไว้ถูกเลี้ยงไว้บ้าน
เลขที่สี่สิบห้าทับหนึ่งหมู่ห้าบ้านหนองยาวตำบล
กะตาเลี้ยงเกาะตาเลี้ยงนะก็ไปกะ
สำรงจังหวัดสุโขทัยคุณประดับแนมบางเป็นเจ้าของบ้านวัยเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ย
เป็นคุณตาแล้วนะเล่าบอกว่าปลาไหลสีแปลกเนี่ย
ความยาวสักประมาณหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักราวสามร้อยกรัม
เขาจับมาได้เมื่อเช้าเมื่อวานนี้หลังจากที่ไปวางเครื่องมือดักไว้
ตามทุ่งนาพอเห็นครั้งแรกโอ้โหตะลึงตึงเลยในความแปลกนะคะ
สวยงามเขาบอกว่าสวยงามค่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะ
ก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยค่ะนะฮะชาวบ้านพอรู้ข่าวไปไปไหม
ไปไหมไปไหม ไปตีก่อนเลย ตีเลขเด็ด ไปดิ อืม
แล้วคิดว่าชาวบ้านจะตีเป็นเลขอะไรอะคะ
จำนวนกระแปดสิบเอ็ดกระ ใช่
ไม่ใช่อะ ใครจะนั่งนับ เออไม่เขาบอกว่าดูลาย
เห็นได้ยังไงเนี่ยสุดยอดจริง

เดี๋ยวรอดูวันนี้แหละรู้เรื่อง

ควรที่จะอยู่ในกระมังหรืออยู่ในหม้อ

เออ อาจจะปลาไหลมาดูไก่แจ้

รถคันนี้ครับกำลังจะเข้าตลาดบางกะปิ

แล้วก็มีตัวนี้ขอติดรถมาด้วย
นี่ไก่แจ้ตัวนี้ขอเกาะท้ายรถไปด้วยครับ

ยกมือถือมาถ่ายไว้เลยแต่ก็ห่วงไก่เหมือนกันนะ

ไอ้ไก่แจ้เนี่ยมันกระโดดลงจากรถไปเองแถวๆตลาด

ขณะที่ชาวเน็ตส่องทะเบียนรถจะเอาไปเสี่ยงโชค
ตามที่เห็นเลยคุณผู้ชมคงไม่ต้องบอกกันมากว่าเลขอะไร

มีหลายเลขดูกันในคอมเมนต์เลยครับ อ่า

เริ่มกันที่คนนี้ก่อนสิตกใจเลย

ตอนนี้แฟนคลับเนี่ย

คิดว่างวดนี้

ตัวที่ชอบก็คือ

ลื้อลื้อลื้อแปด

จด ไว้เปล่าไม่ได้ ฟัง เลขเลยมองแต่ หน้า คิด ว่า งวด นี้ดูแต่หน้าเลย

เออไม่ได้ฟังเลขเลยเมื่อกี้
นะครับเอาไปต่อกันที่เจนุกบารมีมหาเฮงครับ

มาไลฟ์บอกเลขความฝันกันบ้างนะครับ

ก็เลยให้บ้านเลขที่เลยนะครับ
บ้านเก่าของเธอเลขที่หกสิบสองครับ

ขอเพิ่มแนวทางให้กับแฟนคลับไปเสี่ยงโชคในงวดนี้

ที่วัดคเนธจตุรฐีนะครับ

พอทูบหมดดอกก็เห็นเลข

เอามาดูเลขมหาทักษะของหมอไก่พพาธินีบ้าง
หมอไก่ให้ไว้ห้าเลขนะครับ

คุณผู้ชมครับตามนี้ครับตามนี้